เรายังคงเที่ยวตลอดไปทั่วไทยกันต่อนะครับ

แล้วเขาก็มากันเป็นครอบครัวใหญ่เลยคุณผู้ชม
ไปกันที่เขาใหญ่ไปดูครอบครัวช้างสุดจะน่ารักค่ะ
นี่เลยนะคะคุณผู้ชมเขาแชร์กันเลยค่ะว่า
มีช้างทั้งโขลงเลยเนี่ยค่ะ
ออกมาเดินหากินที่เขาใหญ่ค่ะ
โอ้โหนี่ใหญ่มากนะครับถนนเลยอะ

จริงค่ะเรียกว่าไม่ค่อยจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
แต่ภาพเหล่านี้ก็ปรากฏออกมาแล้วค่ะ
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
ทางทางด้านผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียเขาก็แชร์คลิปนี่แหละค่ะ
บอกว่าเห็นช้างน่ารักมาออกหากินในช่วงปลายฝนต้นหนาว
นักท่องเที่ยวนักถ่ายภาพก็เฝ้ารอที่จะได้เห็นโขลงช้างนี้อีกครั้งนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีครอบครัวช้างขนาดใหญ่ออกมา
ปรากฏตัวบริเวณโปร่งทุ่งกวางฝั่งตะวันตก
แล้วก็ปรากฏเพิ่มขึ้นเรื่อยใช้เวลาเดินอยู่บริเวณนั้นประมาณสามสิบนาทีค่ะ
อารมณ์ดีค่ะแกว่งหางกระพือหูกันไปตะวัดงวงกินย่งกินย่า
มีความสุขเล่นโครนอย่างนู้นอย่างนี้ สุขสนานกันเห็นไหมคะคุณ ครับ
ขณะที่ช้างตัวเล็กนะคะก็อยู่ในความดูแลของตัวเมีย
อยู่ในห้อมล้อมอยู่ในอ้อมกอดของแม่มันเนี่ยนะคะ
ตัวก็เล่นซุกสนสนุกสนานสร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวและคนที่เขามาดูด้วยนะคะ
ช้างเต็มตัวเต็มวัยบางตัวมันก็พักผ่อนเล่นนงเล่นน้ำกันไปนะ

แต่ก็ต้องเตือนนะนักท่องเที่ยวหรือใครผ่านไปผ่านมาอย่าไปเข้าใกล้
อยากจะไปเซลฟี่เห็นว่ามันอารมณ์ดีไปเข้า ใกล้ก็ไม่ ได้ ไม่ได้ นะ โอ้
ต้องอยู่ห่างหน่อยสักห้าสิบเมตรเจ้าหน้าที่เขาเตือนมา
แล้วก็ต้องทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดด้วย
เพราะยังไงช้างเนี่ยถ้ามันอยู่ในป่าก็เป็นช้างป่า
อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะมันไม่เชื่องเอาง่าย
ไม่ใช่ช้างเลี้ยงที่จะคุ้นเคยกับคน

แต่ถ้าใครได้เจอแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะ
ไปดูกันค่ะคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องช้างเหล่านี้กันค่ะ